ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศสีสันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์กันหน่อยนะคะ
ปีนี้เขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่เจ็ดสิบสามแล้วนะคะ
บรรยากาศสีสันก็สนุกไม่แพ้ปีก่อนค่ะ

ใช่ปีนี้จัดใต้แนวคิดภายใต้แนวคิด
คือพยายามที่จะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์มีเสียง
มีสิทธิ์ที่จะออกแบบอนาคตได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ

นอกจากจะไปลุ้นผลฟุตบอลแล้วเนี่ยหลายคนก็จับจ้องไปที่นี่เลยค่ะ
ขบวนพาเรทขบวนพาเรทที่จะไปล้อสีสันทางการเมืองนะคะ

เริ่มดูกันที่ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก่อนเลยนะคะ
คือทุกปีเนี่ยทางจุฬาเนี่ยเขาจะล้อในเชิงสังคม
ทางธรรมศาสตร์เขาจะล้อการเมือง
เขาบอกว่า คนรุ่นใหม่เนี่ยเดินออกมาจากกรอบสี่เหลี่ยม
ทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเสียงของทุกคนมีค่า
แล้วก็มีหุ่นด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม หุ่นล้อล้อเลียนโต๊ะจีนมูลค่า หกร้อยห้าสิบ ล้านบาท
มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ข้างด้วยนะคะ
แล้วก็มีแผนที่ประเทศไทยด้วย
ก็เป็นคุณภาพชีวิตคนไทยสังคมไทยปนกับการเมืองไทย

ชูแนวคิดอนาคตใครนิยามสื่อถึงการเลือกตั้งครั้งสำคัญ
ที่จะเกิดขึ้นครั้งประวัติศาสตร์นี่ค่ะ
มีหุ่นล้อการเมืองด้วยนะคะภายใต้แนวคิด พลังประสานช่วยรัฐทหารนะคะ
คือต้องการจะสะท้อนปรากฏการณ์การดูดของนักการเมือง
ประมาณว่าไม่สนใจนะว่านักการเมืองที่คุณดูดมา
จะเคยเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู
คือถ้าเกิดมีผลประโยชน์ก็ดูดมาได้หมดนะคะ
ยังไม่หมดค่ะมีหุ่นล้อด้วยนะคะ
เลือกตั้งไม่ผิดผิดที่สัญญา
ต้องการจะสะท้อนนะคะว่าการเลือกตั้งเนี่ย
การเลือกตั้งไม่ได้เป็นการแสดงออกถึงอำนาจของประชาชน
แต่กลับเป็นเครื่องมือรองรับการสืบทอดอำนาจ

หรือการสัญหากฎกติกาต่างที่ทำให้ตัวเองได้เปรียบมากที่สุด

เช่น การเปิดให้สวมีส่วนร่วมในการยกมือโหวตนายกรัฐมนตรี
คือนอกจากจับตาเรื่องของเนื้อหาในขบวนพาเรท
ที่จะมีการล้อการเมืองแล้วเนี่ยนะฮะ
เขาก็จะคอยดูการแปลอักษรบนอัฒจันทร์ ระหว่างที่ฟุต ใช่
บอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เขาแข่งกัน นะ ค่ะ
วันนี้ก็โอ้โหแปลอักษรกันดุเดือดอยู่พอสมควร

จุฬาธรรมศาสตร์ฮะปีนี้ปีที่เจ็ดสิบสามครับ
ปรากฏว่าจุฬาก็เอาชนะธรรมศาสตร์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะ
เนี่ยก็นำก่อนจากลูกโทษที่จุดโทษเนี่ยตั้งแต่นาทีที่สิบห้า
ปีนี้นักเตะดังก็มากันเยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วธรรมศาสตร์เขาก็ได้จุดโทษตีเสมอเป็นหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ก่อนที่จุฬาจะยิงปิดท้ายเอาชนะไปสองหนึ่งนะครับ เป็นการคว้าชัยชนะได้หลังจากที่ไม่ได้รับชัยชนะ
ในฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์มาหกปีติดต่อกันคือบางปีก็แพ้บางปีก็เสมอ
ปีนี้ชนะสองหนึ่งนะฮะจุฬา วันนี้คุณชัชชาติก็มาด้วยนะคะ
ใส่เสื้อฟุตบอลของจุฬามา ค่ะ ก็สิทธิ์เก่าเข้าไปกันเยอะทุกปี